คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของความเชื่อความแปลกกันสักนิดหนึ่งนะครับ
หากจำกันได้เมื่อวันทำบุญครบรอบการจากไป
ปีที่ ยี่สิบแปด ของราชินีเพลงลูกทุ่งคือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
และจำได้ไหมฮะว่าน้องเพชรลูกชายของคุณพุ่มพวงเนี่ย
เขาไปเสี่ยงจับเลขในหายนำโชค
จับออกมาตรงแม่นเลยนะครับ
แล้วก็มีคนดวงดีถูกรางวัลไปเต็มเลย
เขาบอกเมื่อวานนี้มีพิธีทำบุญวันเกิดนะครับ
มีการล้วงหายจับเลขมงคลกันอีกแล้ว
ได้เลขอะไรออกมา
หรือบางท่านอาจจะดูว่าถ้าแม่พึ่งมีชีวิตอยู่
ก็จะอายุ ห้าสิบเก้า นะฮะ
ช่วงสายของเมื่อวานนี้นะครับที่วัดภาษีเอกมัย
บรรยากาศคึกคักเลยไปด้วยบรรดามิตรรักแฟนเพลง
ราชินีลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
เพราะว่าวันที่สี่สิงหาคมนะครับ
เป็นวันคล้ายวันเกิดแม่พึ่ง
ซึ่งหากแม่พึ่งมีชีวิตอยู่อย่างที่บอกไป

ทางสามีก็คือคุณปุ้มไกรสอน
แล้วก็คุณเพชรพุ่มพวงซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยนะครับ
ก็เดินทางไปร่วมพิธีที่วัดตั้งแต่เช้า
ด้วยรถยนต์หมายเลขทะเบียนงองูททหาร เก้าหกเจ็ดแปด คันนี้
หลังจากเสร็จพิธีทางศาสนาก็มีพิธีมอบทุน
การศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดทุนทรัพย์

พร้อมให้การสนับสนุนแก่เด็กเยาวชน
ได้เรียนหนังสือและมีการศึกษานะครับ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แฟนรอคอยมาถึงฮะ

ครั้งนี้ขอเป็นฝ่ายล้วงบ้าง

จับเลขมงคลมาฝากมิตรรักแฟนเพลง
คุณผู้ชมไปชมบรรยากาศตอนนี้กันนะฮะ ปกติพ่อจะสองตัวนะตามกับแม่พึ่งที่พ่อจะผูกสองตัวแต่ว่ามันมี อันนี้มันจะมีสามตัวก็คือสามตัวแล้วก็ไปตัดกันเอาเองไปไปไปกลับกันเอาเองอะมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห

ยังบัดนี้ ดูจะพูดแบบคราวที่แล้ว

ดูกัน สี่แปดสี่

สี่แปดสี่ สี่คือวันเกิดพุ่มพวงดวงจันทร์วันนี้

แล้วก็บอกว่าสี่ก็เป็นวันเกิดแม่พึ่งเลยนะฮะ
เขาบอกว่า สี่แปดสี่ ตรงกับวันเดือนปีเกิดแม่พึ่ง

เดือนคือเดือนแปดนะคุณ
เลยนะฮะพศอะไรรู้ไหมคุณ
ค่ะ เอ้า มันก็เลยเป็นสี่แปดสี่นะครับ

ว่าจะเอาเลขไปเสี่ยงโชคกันซะหน่อยนะฮะ
ขณะที่แฟนเพลงนับพันก็รวมตัวกันจัดงานรำลึกวันคล้ายวันเกิด
ของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์เช่นเดียวกันนะครับ

เลขที่ สองร้อยสิบเอ็ด หมู่ สิบ ตำบลศักงาม อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร
หลังจากที่แม่พึ่งเสียชีวิตไปแล้วกว่า ยี่สิบแปด ปีนะครับ
แล้วก็มีการเลื่อนจัดงานจากวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
จากเรื่องของปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะเมื่อสถานที่

แฟนเพลงแล้วก็นักร้องศิลปินเงาเสียง
รักและเคารพในผลงานของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
พร้อมกับครอบครัวก็ได้จัดงานขึ้นนะครับ
สันในงานนอกจากจะมีการแสดงบนเวทีแล้ว
ยังอบอุ่นด้วยบรรยากาศการจุดเทียนจุดเค้กวันเกิด
และการประมูลรองเท้าแดงนะครับ

สำหรับตัวเลขที่แฟนเพลงและนักเสี่ยงโชคให้ความสนใจนะครับ
ยังคงเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับราชินีลูกทุ่ง
ทั้งเลข ห้าศูนย์สี่ ห้าสามห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสาม ห้าเก้า สองแปด นะครับ
ซึ่งทุกคนเชื่อว่าแม่พึ่งหรือว่าพี่พึ่ง
จะให้โชคงวดนี้อย่างแน่นอนนะครับ